ข่าวสารที่เราติดตามกันนะครับเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ก็ยังตามกันอยู่ครับ
จากพระรหัสสบดีสองทุ่มครึ่งเก้ามกราคมจนถึงณขณะนี้เนี่ย
เข้าสี่วันเต็มเต็มแล้ว ยังตามไม่เจอนะฮะ ใช่ค่ะ
คนร้ายที่ก่อเหตุใช้ปืนไปกราดยิงไปชิงทองจากร้านทองอโลล่า
ที่ห้างโรบินสันที่ลบบุรี แต่ว่าก็ต้องบอกว่ามีหลักฐานเพิ่มมากขึ้นเรื่อย
โดยเฉพาะมีพยานที่เห็นรถจักรยานยนต์ของคนร้ายจอดติดไฟแดงอยู่
มีภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็ตีวงแคบลงมาเรื่อยจากรถจักรยานยนต์
ที่คนร้ายใช้เรื่องของปืนแล้วก็มีการสอบปากคำพยานไปหลายรายมากแล้วด้วยนะคะ
นี่เป็นชิ้นใหม่เลยนะฮะ จะเห็นว่าเป็นถนนเส้นหนึ่ง
แล้วมีจักรยานยนต์คันหนึ่งขี่ผ่านไปคุณเขียนมาสอน
ใช่ค่ะซึ่งก็สอดคล้องจากข้อมูลจากรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลเมืองดีผู้หญิงที่เขาบอกว่าเห็นรถจักรยานยนต์ของคนร้าย
จอดติดไฟแดงอยู่ที่แยกโรงพยาบาลอนันทมหิดลช่วงประมาณสามทุ่มกว่า
นี่เห็นไหมสามทุ่มสิบเจ็ดนาทีแต่ถนนตรงนี้คือเส้นไหนแล้วทะลุไปไหนอะไรยังไงได้บ้าง
เดี๋ยวมาว่ากัน เพราะทีมข่าวเราก็เพิ่งลงพื้นที่ลงไปแกะรอยเลย นะคะ
ไปดูเลยว่าเส้นทางตรงนี้ตรงนี้มันทะลุไปถึงไหนอันไหนซอยตันอันไหนซอยทะลุไปออกเส้นไหนอะไรยังไงได้บ้าง
และนี่คือหลักฐานล่าสุดเลยค่ะคุณผู้ชมส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นกันได้เหมือนเดิม
เหตุการณ์นี้นะครับแน่นอนว่าสังคมจับตานะครับว่าเมื่อไหร่จะจับคนร้ายได้
เนื่องจากมีผู้เสียชีวิตถึงสามศพบาดเจ็บอีกสี่คนนะครับ
ศพที่เสียชีวิตจากการถูกคนร้ายยิงนะครับทุกผู้ชมครับ
เมื่อวานนี้ในส่วนของหัวหน้ารอปภของห้าง ชาปนกิจศพไปแล้ว นะครับใช่ค่ะ
วันนี้อีกสองศพนะครับก็คือเด็กชายวัยสองขวบที่ไปเดินอยู่ที่ห้างกับคุณแม่นะฮะ
น้องไทตันนะครับแล้วก็พนักงานสาวของร้านทองที่เกิดเหตุ
วันนี้มีพิธีชาพนักกิจศพ นี่คือที่วัดหัวช้างนะครับ
พิธีชาปนกิจศพน้องไทตันนะครับวัดหัวช้างตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี
แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้านะครับคุณพ่อคุณแม่ญาติญาตินะครับ
ชาวบ้านที่ทราบข่าวก็มา ร่วมพิธีกันผู้บริหารของห้าง ของร้านโอโลล่าก็มา
ท่านผู้ราชการจังหวัดก็เดินทางนำมามอบให้
แล้วก็เป็นประธานฝ่ายคารวาสในพิธีชาปนกิจศพด้วยนะครับ
ก่อนจะเริ่มพิธีชาปนกิจศพนะครับ
ทางคุณพ่อคุณแม่ของน้องไทตันก็เปิดใจกับสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งนะ
หลังจากที่ต้องสูญเสียลูกชายไปจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
บอกว่าหลังจากวันแรกที่ลูกเสียชีวิตจนมาถึงวันนี้ก็ยังใจหายอยู่
เพราะวันนี้คือวันสุดท้ายที่จะมีลูกอยู่
จากนี้ไปจะไม่ได้เห็นลูกอีกแล้วแม้แต่ศพ
ค่ะ นะฮะ ครอบครัวตอนนี้ก็มีคนให้การช่วยเหลือให้กำลังใจมาเยอะนะครับ
หน่วยงานต่างทั้งสื่อมวลชนทั้งประชาชนที่ทราบข่าวดูข่าว
คุณพ่อคุณแม่บอกว่าก็ถือว่าน้องไทตันก็ไปสบายแล้วนะครับ
ก็ขอให้ลูกไปอยู่ในพบภูมิที่ดีนะครับ
หากน้องไทตันยังไม่มีที่ไปคุณพ่อคุณแม่บอกว่า
ก็อยากให้อยู่กับพ่อแม่ก่อนก็ได้ นะฮะ
ส่วนเรื่องคดีก็ ไม่ติดตามข่าวเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่บอกนะครับ
ไม่กังวลด้วยไม่ตามด้วยเพราะว่าไม่ว่าจะจับคนร้ายได้หรือไม่ได้
มันก็ไม่มีความหมายแล้วเพราะว่าเขาสูญเสียลูกของเขาไปแล้วนะครับ
แต่ก็ถือว่าก็โอโหสิกรรมให้นะครับคิดว่าชาติที่แล้วน้องไทตัน
กับคนร้ายอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันนะครับ
สิ่งที่เป็นห่วงที่สุดที่คุณพ่อบอกตอนนี้ก็คือ แม่ของน้องไทตัน
ก็คือภรรยาของตัวเองเนี่ยสภาพจิตใจแย่มากนะครับ
ตอนนี้ก็คิดอย่างเดียวว่าอนาคตข้างหน้าจะดำเนินชีวิตอยู่กันไปอย่างไร
ในวันที่ไม่มีลูกชายแล้วแต่ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะครับ
แล้วคุณพ่อกับคุณแม่บอกว่า เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ตอนที่มีการจุดทูบให้แขกที่หน้าโรงศพของลูกชายเนี่ย
อยู่เสียงของเล่นที่ลูกชอบก็ดังขึ้น
ทางครอบครัวก็เลยเข้าใจว่าลูกชายก็น่าจะมีความสุขแล้ว
และขอให้ไปอยู่ในพบภูมิที่ดีนะครับ
เขาต้องจากเราไปจริงแล้วเหรอความคิดคือมัน
คือเมื่อตอนที่ว่าเราเดินวนรอบเมนมาสักพักก็คือความคิดเราคืออย่างนั้นคือ

เวลาเลิกงานนะคะเขาจะวิ่งมารับแม่ตลอด
เขาก็จะมาเรียกแม่แม่ ก็เลยคิดว่าถ้าเลิกงานกลับไปแล้ว ไม่มีเขาอะค่ะ
ก็พูดกับป๊าบอกว่าป๊า ในเมื่อไม่มีลูกแล้วแม่จะอยู่ทำไม
มันไม่มีจุดหมายอะ แต่ยังไม่มีจุดหมายอะ
จะจับได้หรือไม่ได้สำหรับผมตอนนี้มัน มันไม่สำคัญแล้วอะ
เพราะว่าความสูญเสียของผมมันเกิดขึ้นแล้ว
ต่อให้จับคนร้ายได้มันก็มาทดแทนความสูญเสียผมไม่ได้
ของเล่นน้องมันดังไอ้ดนตรีมันดังดังขึ้นเอง
มีอะไรก็มาหาป๊านะมานอนกับแม่กับป๊านะลงมานอนกอดกันนะ
ก็บอกเขามีติดขัดตรงไหนก็มาเข้าฝันนะ
แต่เราคิดว่าสิ่งที่เขาไม่มาเข้าฝันคือเขาไปดีแน่
ป๊ากับแม่ก็จะพยายามอยู่ทางนี้ให้ได้
แต่คือถ้ามีพบภูมิที่ดีกว่าหรือมีทางที่ไปสวรรค์หรือไปอะไรที่ดีกว่าก็ให้น้องไปเลยไม่ต้องห่วง
แต่ถ้ายังไม่รู้จะไปไหน ก็กลับไปอยู่กับป๊ากับแม่ก่อนป๊ากับแม่ยังรออยู่

แล้วก็วันนี้ทางคุณพ่อคุณแม่ก็นำสุกี้มาเป็นอาหารมื้อสุดท้ายให้กับลูกชาย
ที่หีบศพก่อนมีพิธีชาพนักกิจนะฮะ
ทางร้านเขาก็นำมาให้ด้วยนะครับ
จากนั้นก็เข้าสู่พิธีชาพนักกิจศพนะครับทุกผู้ชมครับ
ท่านผู้ราชการจังหวัดลพบุรีก็มาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะฮะ
ก็ขึ้นไปวางดอกไม้จันทร์กันในช่วงเวลานี้นะครับ

พอเข้าสู่พิธีชาพนักกิจนะครับ
ก็เป็นตามขั้นตอนนะครับคุณพ่อคุณแม่ของน้องไทตันนะครับ
ก็ถือรูปลูกชายออกจากงานนะครับ เพื่อที่จะนำกลับไปที่บ้าน
นี่ครับ ก็ต้องถือไปเลยนะฮะก็ร้องไห้นะฮะ มีใครเตรียมรถไว้เราไหมเนี่ย
สิ่งที่เขายึดถือปฏิบัติกันก็คือคนที่เป็นพ่อแม่เป็นญาติพี่น้องที่ถือรูปคนตายที่เข้าสู่พิธีฌาปนกิจเรียบร้อยแล้วกลับบ้านเนี่ยต้องไม่หันกลับไปมองอีก
นี่ฮะ คุณพ่อก็ต้องปลอบคุณแม่อยู่ตลอดเวลา มันจะมีอะไรสูญเสียมากกว่านี้อีกนะครับ
ไอ้คนร้ายที่มันยังจับไม่ได้สี่วันเนี่ยนะ ถ้ามันดูโทรทัศน์อยู่นะช่วงเวลานี้นะคุณเขมสอน ค่ะ
มันจะสำนึกไหมว่ามันทำอะไรลงไป
มีอีกสองคนนะครับ ที่มาร่วมงานศพของน้องไทตันในวันนี้วันชาปนกิจศพนะฮะ คือคุณปู่กับคุณย่า
ค่ะ ปู่กับย่าเนี่ยอยู่จังหวัดระยอง นี่ฮะที่คุณทัศนัยโคตรทองผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วย
ปู่กับย่าบอกว่าลูกชายเนี่ยคือพ่อของน้องไทตันเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะฝึก ไทตันให้พูดคำว่าปู่ได้ก่อน
เดี๋ยวพูดได้เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวพาไปหาเลย อ่าก็อาจจะด้วยติดงงติดงานอะไรด้วยจนสองขวบอะ
ไทตันยังไม่เคยเจอกับปู่กับย่าเลย ปู่กับย่ายังไม่เคยอุ้มหลานเลยตั้งแต่เกิดมาเนี่ย รู้แค่ว่าลูกสะใภ้เนี่ย คลอดหลานแล้ว เป็นผู้ชาย ค่ะ
และวันนี้คือวันที่ปู่กับย่าได้เจอไทตันครั้งแรกในงานชาปนกิจศพของหลานชาย
แต่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมมามาเล่นด้วยกันบ้างไหมครับ
มาครับครับอย่าเข้ามา
แล้วคุณปู่เจอน้องครั้งล่าสุดนี้เมื่อไหร่

ก็มางานงานศพน้องเลยเนี่ยครับ

พ่อเขาบอกว่ากำลังหัดสอนลูกเขาให้เรียกปู่เป็น
ถ้าเรียกปู่เป็นเมื่อไหร่เขาจะพามาหาปู่

ย่ารักเขาเคยมาหาเขาแค่ครั้งเดียว

นี่ที่พิธีชาปนกิจศพ

คุณผู้ชมส่งข้อความกันเข้ามาเยอะค่ะ

น้ำตาไหลตามไปจริงทุกครั้งที่เห็นข่าวนี้นะคะ
ส่วนอีกหนึ่งครอบครัวที่ก็สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักเหมือนกัน
ที่ก็ถูกยิงเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
วันนี้ก็มีพิธีชาปนกิจศพเช่นเดียวกันค่ะ
ที่วัดศรีธรรมโสพล พิธีชาปนกิจศพนางสาวธิดารัตน์ทองทิพย์อายุ สามสิบเอ็ด ปีนะคะ
พ่อกับแม่บอกว่ายังทำใจไม่ได้ตั้งแต่เกิดเรื่องจนถึงตอนนี้ยังนอนหลับไม่สนิทเลยค่ะ
คิดถึงลูกสาวได้แต่นึกถึงคิดถึง
แล้วก็นึกว่าจิตใจของคนร้ายที่ก่อเหตุทำด้วยอะไร
ทำไมถึงก่อเหตุได้รุนแรงเกินกว่าจะรับได้แบบนี้
ตลอดการสวดพระอภิษฐรรมสามคืนลูกสาวไม่ได้มาหาไม่ได้มาเข้าฝันไม่ได้มาบอกอะไร
แต่มีเพื่อนกับสามีของนางสาวธิดารัฐนะคะ
ต่างก็พูดกันว่านางสาวธิดารัฐยังไม่ได้ไปไหนยังวนเวียนอยู่กับสามีแล้วก็อยู่ข้างตลอด
ตอนนี้นะคะทางครอบครัวบอกว่าก็กังวลใจเรื่องของความปลอดภัยเหมือนกัน
เพราะยังจับคนร้ายไม่ได้อะค่ะคนร้ายยังหลบหนีอยู่เลยอะ
ก็อยากจะให้กำลังใจตำรวจด้วยนะที่ลงพื้นที่หาเบาะแสคนร้ายตลอดทั้งวันทั้งคืน
อยากจะให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุด
ถ้าจับไม่ได้จริงคือจับตายก็ได้นะไม่จำเป็นต้องจับเป็นอะจับตายก็ได้ค่ะ
ก่อเหตุการณ์ได้โหดเขี้ยมเกินกว่าจะรับไหว
การจับตายนี่ มันก็สมควรเพราะว่าถ้าถ้าติดคุกถ้าติดคุกไปเขาออกมา คนนี้ แต่การ
คนแบบนี้นะ คือเขาไม่มีมนุษยธรรมอะผมว่านะเขาก็ต้องมาปฏิบัติงานปฏิบัติกับคนอื่นอีก
เข้ามาตัวเร็วคนเดียวครับถ้าคนอื่นมานี่ผมไม่ดูไม่ฟัง
เขาไม่เชื่อครับเพราะว่า มันลวงมาเยอะแล้วครับตอนนี้
ว่าบางทีเจอไม่เจอ มันก็บางทีจิตใจกำลัง จะจะดีขึ้น
พอมาฟังเรื่องราวมาปุ๊บ มันไม่ใช่อีกแล้วมันก็ไปอีกครับไปก็เลย
ผมก็เลยไม่อยากฟัง โซเชียลที่มาออกมาข่าว
ที่ที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ก็อย่าประมาทนะครับเพราะว่า
ผู้ก่อเหตุนี่เขามีอาวุธปืนนะครับ
คุณผู้ชมคะและยิ่งน่าเศร้าใจเข้าไปอีก
พอทีมข่าวของเรารู้ว่าจริงแล้วอะค่ะ
พรุ่งนี้วันที่สิบสี่มกราคมเป็นวันคล้ายวันเกิดของนางสาวธิดารัฐนะคะ ครับ
จะอายุสิบสามสิบเอ็ดปีอะค่ะอืมโอ้โหสามีนะคะก็เลยเอาเค้กมา
นี่ค่ะก็ประดับไปด้วยรูปภาพของนางสาวธิดารัฐไปวางไว้ที่หน้าเมน
เป่าเค้กพร้อมกับการชาปนกิจนะคะ สามีบอกว่าจริงๆแล้วทุกปี โอ้โห
ก็จะจัดงานวันเกิดให้กับภรรยาก็จะนำเค้กมาเป่าเทียนวันเกิดกัน
ออกไปหาอะไรกินกันนอกบ้านพร้อมลูกชาย หลังจากนี้ต่อไป ครับ
ไม่มีโอกาสจะทำแบบนี้อีกแล้วอะค่ะ ก็เลยนำเค้กมามอบให้เป็นครั้งสุดท้าย
หวังว่าภรรยาจะรับรู้ถึงความรักที่มีให้ ตั้งแต่ภรรยาเสียชีวิต
น้องออก้าลูกชายได้แต่ถามหานะคะ ว่าแม่ไปไหนแม่ไปไหน
ทำไมยังไม่กลับบ้าน ตัวพ่อเนี่ยบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่กล้าบอกลูก
คุณภาคภูมิ ไม่กล้าบอกว่าแม่เสียชีวิตแล้ว ครับ อืม
บอกแค่ว่าแม่ไม่อยู่แม่ไปทำงานแต่ว่าล่าสุดตอนนี้เนี่ย
พ่อบอกว่าก็ต้องบอกลูกแหละ
แม่ไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์แล้ว
เสียใจที่สุดในชีวิต
วันไหนครับพี่ที่จะเป็นวันครบรอบวันเกิดของตัว

วันเกิดวันเกิดก็จะ จัดกันเล็กอยู่ในบ้านทุกปี

ถามตลอดถามว่าถามหากวางไปไหน
แม่อยู่ไหน แต่หลัง
แม่เป็นนางฟ้าแม่ขอให้แม่หลับสบาย
พอเด็กเขาเริ่มรู้แต่ก็ยังไม่ เด็กอะก็ยังไม่รู้ว่ายังไม่ว่าว่าความตายคืออะไรอะไรอย่างนี้ อืมเด็กก็รู้แล้วนะคะ
แต่เด็กมากอาจจะยังไม่เข้าใจความหมายว่าเออตายคืออะไรเสียชีวิตคืออะไร
เนี่ยน้องไปอยู่ในงานน้องคนนี้ค่ะ

แขกที่ไปร่วมงานคือไปรับแขกไปดูแลแขกที่ไปร่วมงานของแม่ตัวเองอะ
คนที่เห็นภาพนี้แล้วแบบน้ำตาไหลจริงนะคะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ให้ความช่วยเหลือ
ทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลบบุรี
ก็คือจะให้เงินเดือนละสี่พันบาทจนกว่าเด็กจะอายุสิบแปดปีบริบูรณ์
ก็อาจจะรวมถึงน้องออก้าด้วยนะครับเพราะว่าคุณแม่ก็เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้เหมือนกันนะครับ
คนเจ็บสี่คนนะครับทุกผู้ชมครับมาดูอาการหน่อยนะครับว่า
ณขณะนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับอาการของผู้ที่อยู่ในห้างโรบินสันที่ลบบุรีนะครับ
แถวร้านทองโอโลล่าแล้วคนร้ายเข้ามาก่อเหตุแล้วก็กราดยิง นะครับ ค่ะ
คนนี้นะครับนางสุภาวดีชุนสนิทอายุสี่สิบสี่ปีเป็นภรรยาของเจ้าของร้านไอติมดัง
ที่ไปเลือกซื้อทองอยู่กับสามีนะฮะแล้วลูกสาวก็อยู่ด้วยในตอนนั้นนะครับ
ก็ถูกยิงทั้งสามีภรรยานะครับในส่วนของสามีนายุทธการชุนสนิท
อายุสี่สิบสามตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วนะครับส่วนนางสุภาวดีนะครับ
ยังอยู่ที่โรงพยาบาลซึ่งคุณแม่บอกว่า
ลูกสาวตอนนี้ก็ มีกำลังใจแล้วก็ยิ้มได้มากขึ้นอาการก็ดีขึ้นนะครับ
หมอได้ถอดเครื่องช่วยหายใจแล้วแต่ยังกินอะไรไม่ได้สื่อสารได้เล็กน้อย
แต่ที่ ยายเป็นห่วงเนี่ยนะฮะคุณแม่ของนางสุภาวดีนะฮะ
เป็นห่วงหลานสาวนะครับหลานสาวที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยอายุสิบห้าปีนะครับ
ตอนที่เกิดเหตุเห็นพ่อกับแม่ถูกยิงต่อหน้าต่อตาเห็นคนร้ายหมดว่าตอนนั้นทำอะไรบ้าง
ซึ่งหลานสาวก็คือก้มหลบอืมอ่าแล้วก็นอนหลบไปเลยนะครับอ่า
ตอนนี้หลานสาวสภาพจิตใจดีขึ้นแต่ก่อนหน้านี้ร้องไห้ตลอดเวลาหลังเกิดเหตุ
ทางครอบครัวได้ปรึกษาพูดคุยกันว่าจะพาหลานไปพบจิตแพทย์เพื่อเยียวยาจิตใจนะฮะ
ซึ่งก็ได้ให้กำลังใจหลานไปนะครับด้วยการให้หลานเนี่ยนั่งสมาธิบ่อย
จะได้ลืมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คือภาพมันคงติดตานะ อืม
นะทั้งภาพทั้งเสียงในขณะนั้น ซึ่ง ทาง คุณยายเนี่ยบอกว่าหลานสาวเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่อยู่ในห้าง
ระหว่างที่พ่อกับแม่กำลังเลือกซื้อทองให้กับหลานอยู่เนี่ยนะครับ
อยู่อยู่เห็นพ่อกับแม่ล้มลงไปนะแล้วหลานที่รอดมาได้
ก็เพราะหมอบลงกับพื้นก็หมอบไปตามพ่อกับแม่ที่ล้มลง
แต่พอตอนนั้นเห็นเลือดเท่านั้นแหละเห็นเลือดของพ่อกับแม่ไหลออกมา
หลานบอกว่าช็อกแล้วก็กรี๊ดลั่นห้างทันที แล้วก็ตะโกนออกไปด้วยว่า
ยิงพ่อกับแม่หนูทำไม นะฮะจากนั้นอ่า
หลังจากเกิดเหตุหลานก็โทรมาบอกครอบครัวอ่า
ด้วยน้ำเสียงที่แบบขาดสติไปเลย ซึ่งตอนนั้นยายบอกว่าตกใจมากนะ
แล้วอยากจะถามคนร้ายว่าทำไมต้องมายิงคนอื่นด้วย
ถ้าคนที่ถูกยิงเนี่ยทั้งตายทั้งเจ็บ
เป็นพ่อกับแม่ของตัวมันเองเนี่ยมันจะรู้สึกยังไง อืม
ทำไมแล้วเขาก็ได้สติเขาโทรมาหากงอากง
บอกฟังไม่ได้สับก็บอกว่าให้โทรให้พูดใหม่
แล้วก็ตั้งสติพูดมาใหม่ว่าพ่อแม่ถูกยิง
ว่าเขาได้ยินเสียงคนร้ายพูดอะไรก่อนบ้างหรือเปล่า ไม่ไม่ไม่ไม่อะ
ได้พูดใช่พี่น้องญาติเขาอะ
เขาจะมีความรู้สึกยังไง เขาคิดไหมว่าคนที่เขาสูญเสีย
ว่าเขาทุกข์ขนาดไหนเขาเสียใจตลอดชีวิตของเขาแหละ
ส่วนอาการของนางสาวเปมิกากลิ่นดอกแก้วเป็นพนักงานของร้าน
โรล่าที่ถูกยิงและบาดเจ็บนะครับ คุณพ่อบอกว่าตอนนี้ลูกสาว
ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลจุลาพรนะครับอ่า
อาการตอนนี้ก็หลังจากที่ถูกส่งตัวไป ก็เพิ่งเข้ารับการผ่าตัดนะฮะ
เบื้องต้นการผ่าตัดผ่านไปได้ด้วยดีอาการดีขึ้นตามลำดับ
แต่ยังต้องติดตามอาการอย่างใกล้ชิดยังอยู่ในห้องไอซียู
ยังไม่สามารถพูดคุยได้เนื่องจากต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ
โดยมีลูกเขยเนี่ยคอยดูแลอยู่
คนดูแลครับ ก็เขาก็อยู่ที่ จุฬาภรณ์ครับ
ที่กรุงเทพครับ ก็อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู อยู่ครับ
ว่ามันใส่ท่ออะไรแบบนี้ครับแต่ก็รู้สึกตัวนิดหน่อยครับ
แก่ ค่อยๆดี ทางคุณหมอบอกไหมครับว่าอาการ
ก็มีรอปภอีกคนนึงนะครับที่ถูกยิง
รอปภที่โดนคนแรกเลยฮะยืนหันหลังให้กับคนร้าย
อยู่ตอนคนร้ายเข้ามานะครับกระสุนโดนเข้าที่หน้าอกตอนนี้
อาการดีขึ้นแล้วนะครับสามารถพูดคุยได้แล้วนะฮะ
แล้วก็ส่วนของสามีของผู้ที่ไปเลือกทองด้วยกันนะฮะ
สามีภรรยาเนี่ยฝ่ายคุณยุทธการนะฮะอาการก็ดีขึ้นแล้วนะครับ
อันนี้สี่คนที่บาดเจ็บนะฮะ อ่า ก็ทีแรกก็เป็นห่วงอยู่ว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ใช่เห็นภาพข่าวตอนแรกสามีพระยาคู่นี้คือน่าเป็นห่วงจริงนะคะ
และนี่แหละค่ะคือความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะคะ
เสียชีวิตไปสามรายบาดเจ็บอีกสี่คนนี่คือชีวิตของคนบริสุทธิ์นะคะ
คนร้ายก่อเหตุโหดเยี่ยมจริงแล้วยังจับตัวไม่ได้
แล้วหลักฐานมันยังไม่แน่นพอที่จะขออนุมัติศาลออกหมายจับครับ
แต่ตำรวจบอกว่าตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจก็ทำงานกันทั้งวันทั้งคืน
ตอนนี้ระดมกำลังตำรวจมือดีจากทั่วประเทศ
มาไล่ล่าตัวคนร้ายรายนี้นะคะคือตอนนี้ค่ะแบ่งทีมครับ
หนึ่งก็คือแกะรอยจากรถจักรยานยนต์
ที่คนร้ายใช้ก่อเหตุอีกทีมนึงแกะรอยจากปืน
ที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุอีกทีมนึงไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะจะแบ่งเป็นสามทีมแบบนี้แล้วก็มีการสอบปาก
แล้วก็มีการไปพูดคุยกับคนที่เขาเชี่ยวชาญเรื่องปืนไปสนามยิงปืน
ไปคุยกับนักกีฬายิงปืนแล้วก็มีการสอบปากคำบุคคลที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย
ตามคำให้การจากพยานด้วยนะคะครับตอนนี้มีการสอบปากคำไปพอสมควรแล้ว
ตำรวจบอกว่ามีบุคคลที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยแล้วนะคะพลตำรวจรีณัฐพลสุกรสอน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดลบบุรีบอกว่าเมื่อเช้าอะค่ะ
มีการเรียกประชุมชุดทำคดีในระดับพื้นที่สพเมืองลบบุรี
เพื่อเร่งรัดการปฏิบัติการให้เข้มข้นขึ้นจัดกำลังชุดสืบสวน
กระจายกำลังลงพื้นที่หาข้อมูลอย่างเข้มข้นส่วนข้อมูลในการสืบสวนสอบสวน
ก็ได้จากประชาชนค่อนข้างมากนะคะคดีคืบหน้าไปมากค่ะ
ล่าสุดสอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุพยานแวดล้อม
รวมแล้วเกือบยี่สิบปากแล้วก็ไปไล่ดูกล้องวงจรปิด
ไปดูถึงจังหวัดใกล้เคียงด้วยนะคะแต่ตำรวจบอกว่า
ที่อาจจะดูเหมือนยังไม่คืบหน้าจริงแล้วตำรวจเขามีข้อมูลเพิ่ม
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้กลัวคนร้ายจะไหวตัวทัน
พลตำรวจรีนัทธพลบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้จับคนร้าย
ยังไม่ได้ไปตรวจค้นในค่ายทหารตามที่มีกระแสข่าวออกมานะคะ
แต่อยากฝากถึงประชาชนที่ใช้เส้นทางถนนบายพาส
ช่วงคืนวันเกิดเหตุนะคะเก้ามกราคมช่วงสองทุ่มถึงสี่ทุ่ม
ลองไปดูหน่อยกล้องหน้ารถของคุณนะคะ
ถ้ามีรถต้องสงสัยช่วยส่งข้อมูลให้ตำรวจด้วยนะคะ ขอเรียนยืนยันว่ามีความคืบหน้า
ประชาชนนะฮะเกี่ยวกับเรื่อง ท่านผู้ใดที่ใช้เส้นทางถนนบายพาสนะครับในวันเกิดเหตุวันที่เก้า วันที่เก้ามกราคมในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับถึงช่วงเวลาสี่ทุ่มเนี่ยนะครับท่านมีกล้องหน้ารถเนี่ยท่านช่วยดูหน่อยนะฮะ
เผื่อมีภาพมีอะไรที่เป็นเบาะแสเกี่ยวกับคนร้ายนะครับที่เป็นเบาะแสเกี่ยวกับคนร้ายแล้วก็น่าจะได้เป็นประโยชน์ขอให้แจ้งมานะฮะ
ขอให้แจ้งมานะครับท่านจะส่งไฟล์มาหรือจะแจ้งมานะครับเราก็จะไปเอาข้อมูลเพื่อมาใช้ในการดำเนินการ
ทีนี้ค่ะมาดูการแบ่งหน้าที่การทำงานของตำรวจนะคะในการไล่ล่าตัวคนร้ายรายนี้
ชุดสืบสวนจากหน่วยงานต่างทั้งจากตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ชุดสืบสวนของพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์หัวหน้าทีมคลี่คลายคดีนี้
ส่วนหนึ่งมาจากพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่รองผบตรไว้วางใจ
วันนี้จัดกำลังร่วมกันที่หน้ากองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดลบบุรีค่ะ
แบ่งงานเป็นสามทีมหลักแบบนี้ค่ะทีมแรกนะคะ จะไปดูเรื่องของอาวุธปืน ครับ
ตรวจสอบรุ่น ทะเบียนผู้ครอบครองปืน
ที่สองไปดูเรื่องรถจักรยานยนต์ที่คนร้ายใช้หลบหนีว่ามีใครครอบครองบ้าง
ลักษณะเป็นยังไงมีตำหนิรูปภัณฑ์ของรถตรงไหนยังไงบ้างที่มันเห็นชัด
ที่มันสังเกตได้ง่ายง่ายชุดที่สามจะไปไล่ดูกล้องวงจรปิดนะคะ
ในเส้นทางต่างทั้งก่อนและหลังที่เกิดเหตุที่คาดว่าคนร้ายใช้หลบหนี
สำหรับการสืบสวนไล่ล่าคนร้ายคดีนี้นะคะแบ่งออกเป็นสามชุดนะคะ
สำหรับเจ้าหน้าที่ที่ทำงานนะคะชุดสืบสวนกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
พลตำรวจรีสุธีบุญครองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
เป็นหัวหน้าชุดก็จะมีตำรวจภูทรจังหวัดลบบุรีภูทรจังหวัดสิงห์บุรี
ภูทรจังหวัดพระนครศรียุธยาจะไปไล่ดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่างค่ะ
ที่ต้องไปถึงสิงห์บุรีอายุทยาก็เพราะว่าเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีเนี่ย
บางเส้นทางสามารถไปถึงสิงห์บุรีได้ไปถึงอายุทยาได้แต่ยังไม่รู้ว่าไปทางไหน
พื้นที่รอบเนี่ยต้องตรวจสอบไล่ดูกล้องวงจรปิดหมดเลยนะคะ
ส่วนชุดที่สองชุดสืบสวนตำรวจนครบานค่ะพลตำรวจรีอิทธิพลอัจฉริยะประดิษฐ์
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเป็นหัวหน้าชุดนะคะ
คลี่คลายในประเด็นต่างที่เกี่ยวข้องกับตัวของคนร้าย
ชุดสืบสวนของพลตำรวจเอกสุชาติธิรัฐสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
หัวหน้าทีมสืบสวนคดีนี้ก็จะทำหน้าที่ตามที่รองพบตรมอบหมายค่ะ
ทีนี้ค่ะกลุ่มพยานบุคคลที่ตำรวจบอกว่าเรียกตัวมาสอบปากคำแล้วยี่สิบกว่าปากเนี่ยค่ะ

กลุ่มแรกค่ะสอบปากคำพยานแวดล้อม
พนักงานห้างคนในร้านคนที่อยู่ในเหตุการณ์
อันนี้คือสอบปากคำในฐานะพยานนะคะ
กลุ่มที่สองค่ะไปคุยกับกลุ่มเป้าหมาย
ที่คาดว่าอาจจะเห็นคนที่ก่อเหตุเคยเห็น

เพราะคนก่อเหตุอย่างที่บอกว่ายิงปืนแบบค่อนข้างจะคล่องแคล่ว
คนในชมรมสมาคมกีฬายิงปืนเนี่ยค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาเรียกตัวมาสอบปากคำเพิ่ม
กลุ่มที่สามก็คือบุคคลต้องสงสัยตามที่ได้รับข้อมูลมาจากพี่น้องประชาชนและชาวบ้านแถวนั้นนะคะ
คือบางส่วนเนี่ยปล่อยตัวไปหลังจากสอบปากคำเรียบร้อย
แต่ตำรวจบอกว่าบางส่วนมีการขยายผลต่อด้วยนะคะ
คาดว่าอาจจะรู้เห็นอะไรที่เป็นประโยชน์กับรูปคดีด้วย
เพราะฉะนั้นผู้ชายคนนี้ครับท่านผู้ชมครับภายใต้ชุดไอ้โม่งจักรยานยนต์คันนี้
สีแบบนี้นะครับทั้งตอนก่อนเข้าและตอนออกไปเนี่ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มครึ่งพระรหัสบดีที่เก้ามกราคมที่ผ่านมา ค่ะ
ช่วงก่อนหน้านั้นหรือหลังจากช่วงนั้นเพราะว่าเข้ามาที่ห้างใช้เวลาแค่ประมาณไม่ถึงสองนาที
กล้องหน้ารถกล้องหลังรถกล้องที่หมวกกันน็อกของท่าน หรือว่ากล้องตามอาคารบ้านเรือนต่างๆร้านค้าต่างๆจะจับภาพชายคนนี้ไว้ได้เนี่ย
ท่านลองไปย้อนดูหน่อย ตำรวจจะได้มีข้อมูลมากขึ้น ใช่ค่ะ อืม
ล่าสุดชุดสืบสวนได้ภาพจากกล้องวงจรปิด มาหนึ่งภาพนะฮะ
เป็นภาพของจักรยานยนต์ของคนร้ายขี่ผ่านถนนไป ไทย
รัฐทีวีเราได้มาครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ อ่าเดี๋ยวดูภาพใหญ่ๆไปเลยนะสาม
ทุ่มสิบเจ็ดนาที คันนี้แหละขี่ผ่านไปนี่ครับ
นี่ฮะ นี่เป็นภาพล่าสุดที่แกะรอยมาได้นะครับ
เดี๋ยวเราจะแกะรอยให้นะครับว่าเส้นทางตรงนี้เนี่ยที่ไปมันจะไปถึงไหนอะไรยังไงนะฮะ
เป็นช่วงเวลาหลักฐานใหม่จากคลิปวงจรปิดนะครับ
เห็นจักรยานยนต์ฟีโน่คันนี้ที่คนร้ายในชุดไอ้โม่งขี่ผ่านไป
บนถนนพญาพิชัยดาบหักนะครับมุ่งหน้าไปเส้นทางโรงพยาบาลอนันทมหิดล
ก็ขี่ไปด้วยความรวดเร็วเลยนะ ถ้าดูตามเวลาจากกล้องวงจรปิดนะ
ทุ่มสิบเจ็ดนาทีกับอีกสามสิบสองวินาที นี่จะเป็นช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกับ
จังหวะที่คนร้ายเนี่ยออกจากห้างไปแล้วแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งที่บอกว่า
ไปเจอติดไฟแดงอะใช่อ่าที่เธอบอกชุดอย่างนี้ลองโทรถามพ่อดีกว่าใช่
แล้วดูโทรศัพท์มือถือตัวเองที่โทรหาพ่อในวันนั้นสามทุ่มสิบเจ็ดนาที
ก็ใกล้กันเนี่ยฮะเพราะอันนี้สามทุ่มสิบเจ็ดนาทีกับอีกสามสิบสองวินาทีนะฮะ
พระรหัสบดีที่เก้ามกราคม ภาพชุดนี้นะครับมีร้านค้าแห่งหนึ่งที่อยู่ริมถนนนะฮะ
ห่างจากถนนพระยาพิชัยดับหักไปสักห้าสิบเมตรที่เขา เห็น
อ่าเขาเห็นภาพจากกล้องในร้านของเขาเขาก็เอามาให้เจ้าหน้าที่นะครับ
กล้องวงจรปิดในจุดนี้อยู่ไม่ห่างจากทางเข้าค่ายทหารแห่งหนึ่งนะครับ
เป็นค่ายทหารที่อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลอนันทมหิดลด้วย
เจ้าหน้าที่ได้ส่งชุดสืบลงพื้นที่ไปหาข่าวเพิ่มเติมแล้วนะครับ
จากการสอบปากคำพยานพบว่าเส้นทางนี้
ถ้าเอาตามที่คนร้ายขี่รถผ่านไปนะท่านผู้ชม
ถ้าดูจากเส้นทางอันนี้เป็นตอนกลางวัน
เราก็ลองไปหาตอนกลางวันมาเทียบเคียง ค่ะ
เพราะว่าภาพของคนร้ายที่ขี่ไปเนี่ยมันกลางคืนสามทุ่มกว่ามันมืด
ภาพวงจรปิดตอนกลางวันจะเป็นเส้นทางถนนแบบนี้
และทีมข่าวไทยรัฐทีวีลองลงพื้นที่ทันทีเลย
ลองลงไปดูเลยว่าถ้าขี่ไปทางนี้มันไปไหนได้อีกนะครับ
ถ้าขี่ผ่านไปตามภาพในกล้องวงจรปิดนะครับ
จะไปเจอเส้นทางที่เป็นจุดซอยแยกย่อยอีกหลายซอยนะ
ซอยพระยาพิชัยดาบหักจะมีซอยห้าซอยเจ็ดซอยเก้าซอย
สิบเอ็ด ซอยสิบสามซอยสิบห้าและซอยสิบแปดอันนี้จะเป็นซอยติดค่ายทหารแล้ว
มีสิบแปดซอยคุณเขมสอนถ้าจะไปได้นะ
ถามว่าแล้วที่เหลือมีตั้งสิบแปดซอยที่เหลือที่ไม่เอ่ยไปเนี่ย
อันนี้เป็นซอยตันค่ะเข้าไปก็ไปต่อไม่ได้นะฮะ
ส่วนอีกเส้นทางก็คือค่ายทหารศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธกองทัพบก
แต่เส้นทางนี้ถ้าหลังหกโมงเย็นไปแล้ว
คนทั่วไปขี่รถผ่านเข้าออกไม่ได้ อืมนะฮะ
ประตูทางออกหลังค่ายจะปิดนะส่วนประตูหลังค่ายนี้
มันสามารถทะลุออกทางถนนทางหลวงชนบทได้
ลุไปถึงนู่นเลยฮะช่วงวัดพระบาทน้ำผู้อันนี้ก็ไปได้
ซึ่งจุดนี้ก็เป็นอีกจุดที่ตำรวจให้ความสนใจ
กำลังไล่สอบปากคำพยานกำลังหากล้องวงจรปิดเพิ่มเติมอยู่
จะได้ตีวงให้แคบขึ้นในการหนีไปของคนร้าย
นี่ค่ะถ้าไปทางซอยฝั่งเลขขี้อะค่ะห้าเจ็ดเก้าสิบเอ็ดสิบสามสิบห้าเนี่ยมันก็ทะลุได้
อันนี้ทะลุได้ ใช่ถ้าซอยสิบแปดก็จะข้างค่ายทหาร
ใช่แต่ซอยอื่นเข้าไปเนี่ยตันใช่เพราะฉะนั้นคนร้ายไม่น่าจะเข้าซอยอื่นนอกจากซอยที่เราปักหมุดให้
ดังนั้นถ้าคุณผู้ชมท่านไหนอยู่ในซอยนี้ เส้นทางตรงนี้ ครับ ใช่
ทุ่มกว่าเนี่ยประตูค่ายทหารเขาปิดตั้งแต่หกโมงแล้วนะฮะ
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียนะครับที่ลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
ไปตามเส้นทางที่ตำรวจได้ภาพวงจรปิดมาล่าสุด
พลเมืองดีบอกว่าหากจักรยานยนต์ของคนร้ายผ่านมาทางนี้นะ
เท่ากับว่าผ่านไปแล้วจะมีแค่หกเส้นทางของซอยพญาพิชัยดาบหัก
ที่เป็นซอยย่อยต่างต่างนะครับและอีกเส้นทางก็คือต้องเข้านู่นเลย
ค่ายทหาร ประตูหลังค่ายเนี่ยจะออกไปทางหลวงชนบทได้
ทะลุถึงวัดพระบาทน้ำผู้ มันได้ ได้คันนี้เลยช่วงคันเดียว
มันมีทางออกทั้งคู่เลย ช่วงกลางคืนนี้ตันหมดถ้าเข้าไป
ว่ามันเป็นมันมีบ้านพักข้าราชการ อ่าประตูค่ายทหารเนี่ยเข้าได้
แต่คุณออกประตูหลังไม่ได้คุณก็หนีต่อไปไม่ได้ใช่ไหมแต่ทีนี้นี่ฮะซอยห้าเนี่ยคือคุณนพงศ์ถามชาวบ้านแถวนั้น
ว่าพี่ถ้าเกิดว่าจะไปแล้วเนี่ยซอยไหนมาดูแล้วน่าจะทะลุไปที่สุดในสิบแปดซอยเนี่ยนะ
ถ้าไม่นับซอยตันเนี่ย ชาวบ้านบอกว่าซอยห้า เราก็เลยลองเข้าไปที่ซอยห้านะครับ
ลองสำรวจนะถ้าเป็นช่วงกลางคืนเนี่ยลองคิดว่าเออถ้าคนร้ายขี่มาเนี่ย
โอ้โหมันมืดตึ๊บอย่างนี้เลยนะ กล้องวงจรปิดอะไรก็ไม่มีนะ
ซอยนี้มืดมากเห็นไหมไฟยังแทบมองไม่เห็นอะ
ถ้ามันขี่เข้ามาแล้วผ่านเข้าไปในซอยนี้นะครับหรือจะซอยอื่นก็บรรยากาศประมาณแบบนี้นะครับ
ซึ่งในซอยนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านของเจ้าหน้าที่ทหารนะฮะ
และเกือบทุกหลังก็ไม่มีกล้องวงจรปิดซอยนี้ขี่รถเข้าไปแต่เราขับรถนะฮะ
ถ้าคนร้ายขี่เข้าไปเนี่ยสักห้าสิบเมตรจะไปเจอสามแยก
ถ้าเลี้ยวซ้ายมันจะย้อนไปออกที่ชุมชนบ้านวัดดงสวอง
แล้วก็ออกสู่ถนนผนโยธินตรงสี่แยกไฟแดง
สี่แยกที่มีพลเมืองดีผู้หญิงเขาเจออะค่ะอ่าแถวนั้นอะ
มันจะเลี้ยววนกันไปได้ แต่ถ้าเลี้ยวขวามันจะลัดเลาะเป็นเส้นทางเปลี่ยว
ไปสู่เขตอ่างเก็บน้ำทับเหล็ก ถ้าคนชำนาญเส้นทางนะ
มันจะทะลุไปถึงนู่นฮะวัดพระบาทน้ำผู้แล้วไปออกนู่นเลยฮะ
จากลบบุรีนะไปสระบุรีเลย โอ้โห นะ ข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับ อืม ใช่
ก็สอดคล้องกับข้อมูลเส้นทางเมื่อวานนี้นะครับ
เราตรวจสอบให้ท่านผู้ชมนะครับที่เป็นเส้นทางถนนสายหลักสายรอง
ในเขตอำเภอเมืองลบบุรีตามจุดต่างที่คาดว่าคนร้าย
ขี่รถหลบหนีไปนะแล้วเราก็ได้ข้อมูลมาจาก
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองพบตรนะฮะ
ลงไปดูคดีตั้งแต่วันแรกแรกด้วยนะครับคนร้ายใช้จักรยานยนต์
ขี่ย้อนสอนไปบนถนนหมายเลขสามหกหกมุ่งหน้าไปยังถนนบายพาส
ก่อนถึงแยกโพเก้าต้น ตรงนี้จะหายไป
ตรงจุดนี้หายไปเลยนะครับไม่รู้ว่าจะใช้เส้นทางไหนต่อนะครับ
เพราะหากขี่ไปเรื่อยจะเป็นทางสามแยกลัดเลาะถนนคันคลองส่งน้ำ
กับตัดเข้าสู่ถนนทางหลวงชนบทหมายเลขสามศูนย์หนึ่งหก
เลี้ยวเข้าสามศูนย์หนึ่งหกจะเป็นเขตแนวค่ายทหาร
ตรงนี้มีกล้องวงจรปิดเยอะแน่เป็นแนวค่ายทหาร ค่ะ
ส่วนบริเวณถนนเรียบคันคลองเป็นถนนลูกรัง
เป็นเส้นทางที่จักรยานยนต์เขาจะขี่ผ่านกันอืม
รถยนต์อะไรพวกนี้ไปไม่ได้นะครับแต่ทั้งสองสายมันจะไปบรรจบกันนะฮะ
จากนั้นคนร้ายต้องมุ่งหน้าเข้าถนนเป็นถนนหลวง
ทางหลวงชนบทหมายเลขหนึ่งศูนย์สามหกแล้วจะเข้าสู่ถนนผนโยธิน
จะไปผ่านวงเวียนพระบรมราชานุสวรีสมเด็จพระนารายมหาราช
แล้วจะไปถึงสี่แยกโรงพยาบาลอนันทมหิดลนะฮะ
ตามที่พยานเขาเห็นบอกว่าไป จอดติดไฟแดงอยู่ตรงนี้ ใช่
เพราะยังไงก็ต้องมาบรรจบตรงวงเวียนตรงเนี้ย ใช่แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะขี่ไปเรื่อย
มันจะไปลงตรงไหนไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเราไม่รู้ไง
ใช่ไหมอ่ามีพยานที่บอกว่าเห็นจักรยานยนต์ฟีโน่สีแดง
จอดติดไฟแดงอันนี้คือเขาเห็นแบบเห็นกับตา นะ ใช่ค่ะ
ไม่ได้ผ่านกล้องวงจรปิดก็คือที่สี่แยกโรงพยาบาลอนันทมหิดล
ตอนสามทุ่มสิบเจ็ด แล้วไม่รู้ว่าสามทุ่มสิบเจ็ดแล้วมันจะขี่ผ่านตรงเมื่อกี้
หรือว่าอะไรยังไงที่สามทุ่มสิบเจ็ด สามสิบสองวินาทีอะ เออมันเนี่ยฮะ
เอาเป็นว่าช่วงเวลาประมาณเนี้ยไอ้คนร้ายคนนี้มันอยู่ดงดงแถวนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าท่านคิดว่าหลังจากช่วงเวลานี้ไปหรือช่วงเวลาก่อนหน้านี้
ท่านน่าจะผ่านแถวนี้หรือว่าบ้านเราร้านค้าของเรามีกล้องอยู่ริมทางเนี่ย ค่ะ
ลองไปไล่ย้อนดูให้หน่อย ใช่ค่ะเพราะว่าภาพล่าสุดที่ได้มาก็คือภาพนี้จริง ครับ
คุณผู้ชมบอกว่าโอ้โหมันไกลมากเลยเห็นไกลมืดด้วย
แต่เนี่ยค่ะคือล่าสุดจริงจริงที่มีหลักฐานเพิ่มเติมเข้ามาตำรวจบอกดูแล้วใช่
ใช่นะคะนะคะทีนี้ค่ะคุณผู้ชมหลายท่านบอกว่าเริ่มต้นแกะรอยตั้งแต่รถจักรยานยนต์ที่คนร้ายใช้ในก่อ
ในการก่อเหตุได้ไหมล่ะมันอาจจะทำให้ง่ายขึ้นหน่อยไหม
เพราะว่ามันจะตีกรอบให้มันแคบลงได้ว่ารถจักรยานยนต์มันต้องไปซื้อมาจากร้านไหนสักที่แหละ
คนซื้อเป็นใครยังไงบ้างแล้วก็มันจะแวะเติมน้ำมันอะไรตรงไหนบ้างไหมมีคนเห็นไหม
หรือว่าถุงมือที่ใช้ใส่เนี่ยไปซื้อร้านไหนอะไรแบบเนี้ยค่ะทีมข่าวของเราก็แกะรอยให้นะคะ
คำแนะนำของคุณผู้ชมด้วยแล้วมันก็ต้องแกะรอยจริงด้วย
รถจักรยานยนต์อันนี้ก็คือหลักฐานสำคัญแหละที่จะไล่ไปถึงตัวคนร้ายนะคะ
ทีมข่าวไปคุยกับพนักงานร้านรถจักรยานยนต์แห่งหนึ่งในอำเภอเมืองลบบุรี
แล้วก็ได้ข้อมูลมาน่าสนใจจริงจริงค่ะคือในอำเภอเมืองลบบุรีเนี่ยนะคะ
มันก็มีร้านหลายร้านนะทีมข่าวของเราไปคุยมาที่ร้านหนึ่ง
เขาบอกว่า มีคนที่เขาเห็นเหตุการณ์ แล้วก็พยายามไล่ตามคนร้าย มาที่ร้าน
มาพร้อมกับตำรวจด้วยค่ะ มาถามถึงรถจักรยานยนต์ที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุ
ปกติแล้วที่ล้อเนี่ยค่ะจะเป็นซี่ลวดทั้งหมด
แต่สามารถเปลี่ยนเป็นล้อแม็กซ์ได้ ทั้งจากศูนย์ในตัวเมืองลพบุรี ครับ
มีอยู่สามแห่งนะคะศูนย์ในตัวเมืองลบบุรี
หรือร้านรถจักรยานยนต์ทั่วไปในพื้นที่มันก็มีหลายร้าน
ร้านที่เราไปคุยด้วยอะค่ะเธอบอกว่า หลังไม่ค่อยมีคนมาเปลี่ยนนะ
อย่างปีที่แล้วทั้งปีมีคนมาเปลี่ยนล้อแม็กซ์ให้เป็นรุ่นเดียวกับที่คนร้ายใช้อะ
ครับปีที่แล้วทั้งปีมาเปลี่ยนแค่คนเดียวอืม
แต่ก็ไม่รู้ว่าคนนั้นใช่คนร้ายหรือเปล่านะแต่มีคนมาเปลี่ยนจริง
ทีมข่าวก็คุยเพิ่มนะคะเกี่ยวกับเรื่องของถุงมือที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุ
เพราะเรารู้มาว่าเป็นถุงมือที่เอาไว้ใช้เวลาขี่รถจักรยานยนต์ใช่ไหมคะ ครับ
พนักงานที่ร้านรถจักรยานยนต์แห่งนี้บอกว่าช่วงก่อนปีใหม่
ขายถุงมือแบบนี้ไป คู่หนึ่ง
คนที่มาซื้อเป็นนุ่มสาวคาดว่าเป็นแฟนกัน
แล้วก็มีผู้ชายอีกคนนึงค่ะ มาถามหาถุงมือแบบนี้
แต่ก็ไม่ได้ซื้อซึ่งก็ไม่รู้แหละก็ไม่รู้อีกนั่นแหละว่าเป็นคนร้ายหรือเปล่า
ถามว่ามีหลายร้านไหมในพื้นที่ที่ขายถุงมือแบบนี้
เธอก็บอกว่ามันก็มีหลายร้านนะคะ
มันเป็นล้อซี่ลวดออกจากโรงงานค่ะไม่ใช่ล้อแม็กซ์
แต่ล้อแม็กซ์นี่ลูกค้าสามารถใส่เพิ่มเติมได้
ก็คืออาจจะซื้อของแท้สั่งตรงจากโรงงานมาได้ใส่ทีหลังแค่นั้นนะคะ
ถ้าหากว่าถ้าหากว่าเราจะเปลี่ยนเนี่ย จะต้องไปเปลี่ยนที่ไหนจะเป็นที่จะต้องโชว์รูมไหมหรือว่า ค่ะ ไม่
ไม่จำเป็นค่ะ ร้านซ่อมทั่วไปก็ได้ค่ะ
ร้านซ่อมทั่วไปก็ได้ แล้วเคยมีใครมาสั่งเรารุ่นนี้ไหมครับเนี่ย ปีศูนย์หกขอล้อแม็กมาสอบถามหาล้อแม็ก อ๋อ มันก็มีบ้างค่ะ แต่ช่วงนี้ไม่ได้ขาย
ถุงมือก็เรามีขายตอนช่วงก่อนปีใหม่ไปค่ะ พอจะจำลักษณะได้ไหมว่าเป็นยังไงคนที่เข้ามาถามแล้วมา จากใคร
ก็มีมีมามีมาสามคนจะมีแฟนกันสองคนที่มาซื้อไปกับผู้ชายคนนึง
ที่มาสอบถามแต่ไม่ได้ซื้อค่ะ
ลักษณะท่าทางนี่เหมือนกับคนร้ายไหมครับผม?
อันนี้ไม่แน่ใจค่ะไม่แน่ใจว่าใช่ไหมแต่ว่าเป็นผู้ชายมาคนเดียวแค่นั้นนะคะ
นี่ค่ะคุณตินะคะกิติศักดิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเราที่ไปคุยกับพนักงานขาย
ที่ร้านรถจักรยานยนต์แล้วติก็บอกมาว่าได้ข้อมูลมานะว่าที่ร้านนี้ที่ร้านที่ติไปคุยด้วยอะค่ะ
ก่อนหน้านี้ตำรวจก็ไปนะไปขอข้อมูลจากร้านนี้เลยนะ
ไปขอข้อมูลเกี่ยวกับคนที่ซื้อรถจักรยานยนต์รุ่นเดียวกันกับที่คนร้ายใช้
ขอข้อมูลและประวัติไปสามคนค่ะสามคนที่ซื้อรถจักรยานยนต์รุ่นเดียวกันกับคนร้ายที่ซื้อจากร้านนี้
แต่คนที่ให้ข้อมูลกับติเขาบอกว่าบอกไม่ได้นะว่าเป็นใครอะไรยังไงเพราะมันเป็นความลับ
แต่ให้ข้อมูลกับตำรวจไปเรียบร้อยแล้วแหละ ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับคดีนี้หรือเปล่านะคะ ครับ
แต่ตำรวจบอกว่าถ้าตรวจสอบในภาพรวมแล้วเนี่ยค่ะรถจักรยานยนต์รุ่นเดียวกันกับที่คนร้ายใช้
ในการก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดลบบุรีอ่ามีอยู่ตั้งแปดร้อยกว่าคัน โอ้โห
แต่ก็ต้องตรวจสอบผู้ครอบครองทั้งหมดนะคะว่าเป็นใครยังไงบ้างก็จะตีกรอบลงมาแคบได้
บางทีอาจจะเป็นเจ้าของเป็นผู้หญิงเป็นอะไรไปใช้พื้นที่อื่นอะไรแบบนี้มันก็จะค่อยตีกรอบลงมาได้
ถ้าพบว่าเจ้าของรถคันไหนเกี่ยวข้องก็จะเรียกตัวมาสอบปากคำนะคะ
หรือว่าเรามีจักรยานยนต์รุ่นแบบนี้ลักษณะแบบนี้ แล้วก็ เปลี่ยนล้อแม็กไว้แบบนี้ด้วย
ใช่ เปลี่ยนล้อล้อเดิมจะเป็น เหมือนที่คนร้ายใช้เลย แต่รถเราถูกขโมยไป รถเราหายไป ยังไงท่านก็รีบมาบอกเจ้าหน้าที่ มันจะได้ ตีวงให้แคบลงไปอีก ใช่
ใช่ค่ะว่าคนร้ายมันไปเอารถของใครมาหรือเปล่าหรือว่ารถของมันเองนี่แหละนะครับ
ทีมข่าวของเราก็ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็ได้ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่มาเพิ่มเติมค่อยๆแกะรอยหาตัวคนร้ายค่อยๆตีกรอบให้แคบลงเรื่อยๆนะคะ
มาดูการแกะรอยของเจ้าหน้าที่นะคะที่ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาเรื่องของการใช้ปืน ของคนร้ายลักษณะของการก่อเหตุทั้งการยิงการกระโดดขึ้นเคาน์เตอร์โอ้โหดูท่าทางเหมือนผ่านการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีแล้วสังเกตไปจนถึงกระเป๋าเป้ที่คนร้ายใช้อืมในการก่อเหตุมี ริบบิ้นสีเขียวๆติดริบบิ้นเล็กๆยังถือว่ามีความครับ
ร้ายอาวุธปืนที่ใช้ลักษณะการยิงกระสุนที่ใช้เจ้าหน้าที่บอกว่ามันเป็นไปในแนวทางนั้นเลยอะคือมีทักษะ
รณยุทธ์ รณยุทธ์ก็พวก การยิงชั้นสูงแบบเดินไปยิงไปหันซ้ายหันขวาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างนั้นอะ
เป็นการยิงเป้าเคลื่อนที่คือเป้าเคลื่อนที่ก็ยิงได้ไวยิงได้แม่นอะไรแบบนี้ค่ะ แบบในเกมก็มีกีฬาก็มีใช่ไหม
ทีนี้ค่ะอย่างที่บอกว่าอะไรที่มันอาจจะดูเล็กเล็กน้อยน้อยแต่มันมีความหมายและเป็นหลักฐานสำคัญ ครับ
ริบบิ้นค่ะ ที่ติดอยู่ที่กระเป๋าคนร้าย เดี๋ยวลองสังเกตดูเนี่ยนะคะมันเล็กมากนะคะแต่มันมีความหมายค่ะ อ่า
ริบบิ้นสีเขียวๆคล้ายกับแท็กกระเป๋าอะค่ะ ริบบิ้นในลักษณะแบบนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่ามันคล้ายกับการแบ่งแยกกลุ่มในการทำกิจกรรมต่างๆเหมือนกับการแบ่งกลุ่มแข่งขันอะไรสักอย่าง อันเนี้ยทำให้ตำรวจตีวงแคบลงมาได้แคบมากขึ้นนะคะ อ่า อ่า
ครอบครองมากถึงสามร้อยคน ไม่มีใช้ในหน่วยงานราชการ อ๋อ ครับ
แต่ตำรวจมีข้อมูลที่ลึกลงไปว่า ผู้ต้องสงสัยที่เป็นกลุ่มเป้าหมายเนี่ยค่ะ
มีอยู่แค่ไม่กี่สิบคนในสามร้อยคนที่ครอบครองปืนรุ่นนี้
นะคะครับเจ้าหน้าที่เขาตีวงแคบมาได้แล้วนะคะจากสามร้อยเหลือไม่กี่สิบคนค่ะ
เฉพาะในลบบุรีนะใช่ค่ะซึ่งถ้าไปดูเรื่องของวิธีการใช้ปืนอาวุธปืน
ก็แสดงว่ามันอาจจะมีกลุ่มเฉพาะของกลุ่มนี้อยู่
เป็นไปได้เป็นไปได้แบบนั้น
กระสุนปืนค่ะครับกระสุนปืนที่คนร้ายใช้ยิง
ตำรวจมีข้อมูลแล้วนะคะว่าใครบ้างใช้กระสุนปืนแบบนี้ครับ
ใครหายตัวไปหลังเกิดเหตุการณ์นี้
ตอนนี้คือตำรวจเขาบอกว่าตำรวจไม่ได้โอ้โหไม่มีข้อมูลอะไรเลย
ครับ มีตัวคนต้องสงสัยแล้วบางคนค่ะ อืม
คือตำรวจบอกว่ามีคนนึงค่ะหายตัวไป ครับ
ปิดเฟซบุ๊กที่ใช้ซื้อขายปืนและกระสุนปืนรุ่นนี้ไปแล้วนะคะ
อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกของบุคคลเหล่านี้ค่ะ
แล้วก็เร่งตามตัวมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะครับ
คือตอนนี้ถามว่าตำรวจมีบุคคลต้องสงสัยแล้วหรือยังตำรวจบอกมีแล้ว
แต่ยังให้ข้อมูลกับสื่อได้ไม่เยอะมากเดี๋ยวคนร้ายมันไหวตัวเดี๋ยวมันไหวตัวทัน
ดีแล้วครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นคือเราเอาจับให้ได้ก่อน ใช่ไหมอ่า ถูก
เนี่ยค่ะครับทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับร้านขายปืนแถวแถววังบุรพามาด้วยนะคะ
ครับเพื่อสอบถามเกี่ยวกับเรื่องอาวุธปืนที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุนะคะ
ซึ่งเราก็ได้ข้อมูลมาจากทางตำรวจว่าคาดว่าน่าจะเป็น ซี แซด เก้า มมนะ
ก็เป็นปืนที่เขาเอามาขายในตลาดเมืองไทยตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ถึงปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ก็มีแล้วแล้วก็ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าจะนิยมกันหน่อย
นิยมไปใช้ในการแข่งขันนะคะ นิยมใช้ในหมู่นักกีฬายิงปืนนะคะ
ครับ ปืนรุ่นนี้เนี่ยลำกล้องไม่สามารถขันเกลียวใส่ที่เก็บเสียงได้
แต่ที่คนร้ายใช้มันเหมือนใส่ที่เก็บเสียง
ดังนั้นคนร้ายต้องหาลำกล้องใหม่มาเปลี่ยน ตรงนี้ค่ะอืม
ก็เลยทำให้มั่นใจว่าคนร้ายชำนาญเรื่องของการดัดแปลงอาวุธปืนครับ
อุปกรณ์เก็บเสียง ถือว่าเป็นยุทธภัณฑ์ที่ไม่มีขายในเมืองไทยนะคะ
ร้านปืนเอามาขายไม่ได้นะคะไอ้ปลายปืนที่เป็นท่อท่อเก็บเสียงเนี่ยค่ะ
อ่ามันผิดกฎหมายค่ะดังนั้นการที่คนร้ายเอามาใช้ได้
ก็ต้องไปซื้อในตลาดมืดหรือไปซื้อออนไลน์อะไรก็ตามอะ
คือถ้าเกิดไปเดินหาตามร้านขายปืนมันไม่มีไม่มีขายเพราะมันผิดกฎหมายค่ะ
ครับ ทีมข่าวของเราก็ตรวจสอบข้อมูลไปถึงสนามยิงปืนด้วยนะคะ
ในจังหวัดลพบุรีค่ะ ในจังหวัดลพบุรีมีสนามยิงปืนแค่สองสนามที่เปิดให้บริการนะคะ
ที่แรกก็คือสนามยิงปืนรามเดชะตั้งอยู่ในค่ายทหาร
สมเด็จพระนารายมหาราชอันนี้อยู่ในค่ายทหารนะคะ
กับอีกที่หนึ่งก็คือสนามยิงปืนพิบูลสงครามทีมข่าวไปตรวจสอบที่สนามยิงปืนพิบูลสงคราม
ไปคุยกับเจ้าหน้าที่ที่สนามยิงปืนได้ข้อมูลมาว่าในรอบสามเดือนก่อนหน้านี้ค่ะ
หน้าที่เกิดเหตุการณ์นี้ไม่มีคนลักษณะแบบนี้มายิงปืนที่สนามค่ะ
ไม่มีคนที่รูปร่างสันทัศน์แบบนี้ใช้ปืนประเภทนี้แล้วเดินขากระเพลกอะไรแบบนี้
เขาบอกว่าไม่มีครับเจ้าหน้าที่สนามยิงปืนให้ข้อสังเกตมาแบบนี้นะคะว่า
คนร้ายอาจจะไม่ใช่มืออาชีพในการยิงปืน ไม่ใช่นักกีฬายิงปืน
แต่อาจจะหลงไหลในกลไกของปืนชอบดัดแปลงปืนอืม
ไม่ได้แบบโอ้โหเป็นนักกีฬาแม่นปืนยิงปืนไปฝึกซ้อมยิงปืนในสนามบ่อย
เจ้าของสนามบอกว่ามั่นใจว่าคนร้ายไม่ใช่มืออาชีพในการปล้น
เพราะว่ารักษณะในการกวาดทองเนี่ยค่ะคนร้ายมีเวลาในการก่อเหตุเยอะ
แต่คนร้ายรีบหยิบทองแล้วก็รีบหลบหนีไป
อันนี้ก็เป็นคนที่เขาอยู่ในสนามยิงปืนแล้วก็พยายามให้ข้อมูลตั้งข้อสังเกตกับทีมข่าวของเรานะคะ
คือตอนนี้ผมว่าคำถามที่ประชาชนอยากรู้มากที่สุดเนี่ย
มืออาชีพไม่มืออาชีพจะอยู่ที่ไหนทำอาชีพอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย
แต่คนอยากรู้ว่าทำไมต้องไปไล่กราดยิงเขาขนาดนั้น ใช่ค่ะ
ยิงเขาเหมือนผักเหมือนปลาใช่ไหมฮะทั้งเจ็บทั้งตายเนี่ยนะครับ
ส่วนเรื่องของอาวุธปืนนะครับท่านผู้ชมครับนายวิทยาสุขสมโคตร
บรรณาธิการนิตยสารกันแอนแท็กติกส์ยืนยันนะครับบอกว่าปืนที่คนร้ายใช้
ปืนชนิดนี้ราคาสูงนะฮะประมาณ แปดถึงเก้าหมื่น บาท
แล้วมีน้ำหนักเยอะด้วยนะฮะที่มาให้ข้อมูลในรายการถามตรงกับ
คุณจอมขวัญเมื่อค่ำเนี่ยครับ ปืนชนิดนี้เขาไม่นิยมพกพากันนะครับ
น้ำหนักมันเยอะเน้นเก็บสะสมแล้วสมรรถนะเนี่ยเป็นเยี่ยม
ส่วนใหญ่ปืนชนิดนี้ในกลุ่มผู้มีความเชี่ยวชาญ ด้านอาวุธปืนจะใช้นะครับ
จะใช้ในหน่วยปฏิบัติการพิเศษในหมู่นักกีฬาอะไรพวกนี้ก็ใช้
หาซื้อไม่ยากประชาชนทั่วไปก็ซื้อได้
แต่ต้องมีกำลังในการซื้อพอสมควรเพราะราคามันสูงอ่า
ซึ่งถ้ารู้ข้อมูลตรงนี้แล้วก็จะสามารถโยงไปถึงกลุ่มคน
ครอบครองอาวุธปืนชนิดนี้ได้ไม่ยาก
ปืนประเภทนี้มันใช้ในหมู่นักกีฬาอันที่หนึ่ง
เพราะมันราคามันไม่ใช่ถูกนะกระบอกหนึ่งถ้าปืนปืน
ไม่ถึงว่าซื้อพาณิชย์เนี่ยมันแปดแปดเก้าหมื่นนะครับ
ก็ซื้อสวัสดิการมันก็หกหมื่นมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
เพราะผมไม่มีสิทธิ์สวิสวัสดิการนะครับราคามันสูง
และอีกอย่างหนึ่งคือมันมักจะอยู่ในมือของกลุ่มนักกีฬา
คนซื้อน้อยเพราะอะไรเพราะราคาหรือใช้ยากหรือยังไงคะ
อย่างนี้ครับเพราะเดี๋ยวผมผมออกตัวนิดนึง
ไม่เฉพาะนักกีฬานะครับ ประชาชนทั่วๆไปที่ต้องการปืนที่มีสมรรถนะสูง อะ
ก็ซื้อ ก็แน่นอนนะพวกโจรหรือคนพวกมิจฉาชีพก็อยากจะมีได้เหมือนกัน ค่ะ
ไอ้ปืนรุ่นนี้นะครับสำหรับในเมืองไทยเนี่ยและก็ตลาดโลกด้วยนะครับ
เจตนาเขาออกมาเพื่อให้เป็นปืนของหน่วยปฏิบัติการพิเศษ
ซึ่งเราคุยกันในในเทปที่แล้วไปแล้วเนี่ยนะครับ
แต่คราวนี้พอมันเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษเนี่ยสมรรถนะมันต้องสูงแน่นอน
โหมันแข่งระดับโลกอะมันต้องใช้ปืนที่มาสมรรถนะสูง
ก็อยากได้อยากได้เอาไว้เพื่ออะไรครับ
เพื่อป้องกันชีวิตและทรัพย์สินเพื่อสะสมเพื่อการแข่งขัน
เพื่อตอบสนองอะไรก็ได้ครับเพราะฉะนั้นมันไม่มีกรอบหรอกครับ
ทำไมมันใช้กันน้อยก็คือตัวปืนมันมีขนาดใหญ่มันมีน้ำหนักเยอะนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อมาเพื่อเอาไปติดตัวอะไรนะครับ
คนก็จะไม่ซื้อกันแล้วนะครับซื้อไว้เก็บไว้แข่งขัน
เพื่อสะสมเพื่อความชอบส่วนตัว กลุ่มมันก็จะแคบลง
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมส่งข้อความมาถามเราเยอะนะคะ
เห็นมีการแชร์กันในโลกโซเชียลค่ะว่าจับคนร้ายได้แล้ว
รู้ตัวคนร้ายแล้วว่าหน้าตาเป็นอะไรยังไงแล้วมีการโพสต์ภาพเห็นหน้าชัดเลย
ว่านี่คือคนร้ายที่ก่อเหตุจี้ชิงทองที่ร้านทองออโรราที่ลบบุรี
ตกลงแล้วไม่ใช่นะคะผู้ชายคนนี้เขาก็เลยต้องไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ปอทนะคะ
เขาไม่ใช่คนที่ก่อเหตุค่ะแต่เขาบอกว่าเขาอะ
เคยก่อเหตุปล้นทองร้านทองออโรร่าเมื่อปี สองพันห้าร้อย
เขาถูกจับเขาติดคุกแล้วเขาออกมาแล้ว
แต่เขาไม่ได้เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้แล้วเขาก็มีหลักฐานยืนยัน
ว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุที่ลบบุรีเขาอยู่ที่ไหนยังไง
ผู้ชายคนนี้ค่ะ นายเอกทวีปอายุสามสิบหกปี
ถูกเอาภาพไปเผยแพร่แบบนี้เลยว่านี่ไงหน้าตาของคนร้ายที่ก่อเหตุจี้ชิงทองร้านทองที่จังหวัดลพบุรี
บ่ายวันนี้เขาไปแจ้งความแล้วนะคะ
กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาทยากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท.
นี้ก็ไปแจ้งความไว้แล้วที่หนึ่งที่สนสามเสน เขาแจ้งความกับคนที่โพสต์ว่าเขาเป็นคนร้ายเนี่ยค่ะเจ็ดแปด
รายนะที่โพสต์เรื่องเขานะคะ อ่า
เขาบอกว่าคนแชร์กันเยอะมากเลยอะค่ะ
ก็เพราะว่าตำรวจเอาข้อมูลเก่า
ที่เขาเคยก่อเหตุปล้นร้านทองเมื่อปี สองพันห้า
มาตรวจสอบแล้วภาพมันหลุดมานายเอกทวีปก็ให้สัมภาษณ์บอกว่า
ขอยืนยันความบริสุทธิ์ใจว่าเขาไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ลบบุรี
มีหลักฐานมอบให้กับตำรวจสอนอสามเศษไปแล้วเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ช่วงเวลาที่เกิดเหตุคือเก้ามกราคมประมาณสองทุ่มยี่สิบแปดนาทีภาพนี้ค่ะ นี่
ตรงกับวันเกิดเหตุพอดีเขามีภาพไปให้ตำรวจเลยว่าเขาอยู่ตรงนี้
อยู่ที่ทำงานในชนบุรี ใช่ อ๋อนู้นลบบุรี แต่เขาอยู่ชนบุรีเลยนี่ไง
แล้วหลังเกิดเรื่องเนี่ยพี่ชายที่อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร
บอกว่ามีตำรวจนอกเครื่องแบบไปถึงบ้านเลยนะคะ โทรศัพท์ไปถามเขาด้วยนะคะ ครับ
เขายืนยันว่าเขาไม่เกี่ยวเขามีหลักฐานว่าเขาอยู่ที่ไหน
เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกตอนนั้นเขายอมรับว่าเขามีปัญหาเรื่องของเงิน
ต้องการใช้เงินเลยตัดสินใจก่อเหตุปล้นทองร่วมกับพวกอีกสามคน
เขาใช้ปืนแต่ไม่ได้ประสงค์เอาชีวิตใคร
เพราะว่าทุกคนหลีกเลี่ยงการทำร้ายร่างกายคือตั้งใจไปเอาทองอย่างเดียว
ทองไปน้ำหนักหกสิบกว่าบาทมูลค่าล้านกว่าบาทนะคะ
ถูกตำรวจสนโชคชัยจับได้ตอนนั้นสารตัดสินจำคุกยี่สิบห้าปี
เขารับสารภาพ ลดโทษเหลือสิบเอ็ดปีแล้วก็ลดโทษมาเรื่อยจนเหลือเจ็ดปี
พ้นโทษออกมาเมื่อสิบเดือนก่อนค่ะ
สำนึกผิดแล้วเปลี่ยนตัวเองเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้ว
มีผู้ใหญ่ให้โอกาสทำงานและเรียนหนังสือ
แต่ก็เนี่ยถูกคนคิดว่าเป็นคนร้ายที่ก่อเหตุที่ลบบุรี
เขาบอกว่าเรื่องนี้มันกระทบกับครอบครัวเขามากค่ะ ครับ ก็มีเพื่อนส่ง ส่งที่เขาแชร์นะส่งรูปผมอะครับ
เขาแชร์กันอยู่นะแล้วก็มีมีมีตัวหนังสือเขียนว่า เป็นผู้ต้องหาในคดีชิงทรัพย์ที่ร้านทองที่ลพบุรีครับก็เอามาดูปรากฏว่าเป็นเป็นผมครับแล้วก็ ก็ตกใจตอนนั้นนะครับแล้วก็เลยเข้าไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สน.สามเสนนะครับ เพื่อที่จะมาวันนี้เพื่อที่จะมาแจ้งความเมื่อคืนก็ได้รวบรวมข้อมูลสำหรับ
คนที่แชร์นะครับแล้วก็คนที่โพสต์ครับ
ก็ตัวผมเองเคยก่อเหตุนะครับ

ก็คงอาจจะเป็น เป็นบุคคลต้องสงสัยคนหนึ่ง

ก็บังเอิญมันมีรูปหลุดมาแค่นั้นเองครับ

ตัวผมเองก็เพิ่งพ้นโทษออกมาได้ไม่นานนะครับ
แล้วก็ตอนนี้เริ่มชีวิตใหม่ครับ
เริ่มต้นชีวิตใหม่ก็คือมีงานทำแล้วก็เรียนหนังสือด้วยครับผม
ก็อาจจะมีผลกระทบกับสองสิ่งนี้ครับ

ก็มีครับเพราะเพื่อนที่ที่เรียนด้วยกันก็เริ่มมีคนถาม
คนรอบตัวที่เขาไม่รู้เขาก็เริ่มถามอะไรอย่างนี้ครับ
คนที่แชร์นะครับคุณไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณแชร์ไปเนี่ย มีผลกระทบกับ กับผมยังไงบ้างนะครับ
ผมเนี่ยซึ่งเพิ่งออกมาเนี่ยกว่าจะ

กว่าจะตั้งตัวกว่าจะแข็งแรงได้แบบนี้มันก็ยากนะครับ

แล้วก็มาเป็นอย่างนี้อีกแล้วก็บางทีก็รู้สึกรู้สึกแย่นะครับ
ไม่อยากเรียกร้องครับอยากจะ แจ้งความไว้เพื่อเป็นตัวอย่างสำหรับเพจที่คนติดตามเยอะ

โอเคผลกระทบกับผมเนี่ยคือตัวผมเองไม่เป็นไรแต่ว่าคนรอบข้างผมเนี่ย
พ่อแม่หรือว่าเพื่อนเนี่ยสังคมที่ผมอยู่สำหรับสังคมที่ผมกำลังกำลังยืนอยู่ตั้งตัวอยู่เนี่ย
มันก็มีผลการทำงานของผมก็มีผลเจ้านายอาจจะเขาก็ไม่ได้แฮปปี้ก็อยากให้ลบครับผม
ถ้ามีการลบแล้วมีการ เขาเรียกอะไรอะ แก้ไขก็ก็อาจจะ อาจจะยกเลิกการ ดำเนินคดีไปก็ได้ครับ
ก็ใจไม่ดีเองลูกฉันฉันถือว่าลูกฉันไม่ได้ทำใช่ไหม
ถ้าเป็นลูกใครใครก็ต้องคิดว่าลูกไม่ได้ทำทำไมจะแกล้งลูกฉันไปทำไม
ลูกฉันก็หากินอยู่ดีอย่างนี้มาเอาลูกฉันไปอย่างนี้ก็ต้องเสียซื้อเสียงใช่ไหม
ทั่วประเทศเลยอยากจะบอกว่าให้ยุดเถิดอย่าไปทำกันเลยอย่าแกล้งกันเลยเนาะ
เขาหากินก็เราก็หากินทางนึงเขาก็หากินทางนึงหากินคนละทางใช่ไหมล่ะก็อย่าแกล้งกันเลย
แม่ของนายเอกทวีปบอกว่าตำรวจไปถึงบ้านเลยอะพอมีภาพลูกชายเผยแพร่ในโลกโซเชียล
เป็นผู้ต้องสงสัยก่อเหตุที่ลบบุรีแม่ยืนยันว่าไม่จริงนะคะ
ทีนี้ค่ะแอดมินเพจอันนี้ที่เจ้าหน้าที่ไปถึงบ้านครับบ้านแม่ ใช่ ที่กำแพงเพชร
มินเพจที่เผยแพร่เรื่องนี้นะคะบอกว่าไม่ได้เจตนานะคะ
ที่จะทำให้บุคคลดังกล่าวได้รับความเสียหายคือพอได้ข้อมูลมาก็รีบแชร์ต่อ
รีบแชร์ อันนั้นเสื้อเหลืองนักข่าวเรานักข่าวเรา นี่คือคนที่นั่งหันหลังนะฮะ
ใช่ค่ะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจนะคะก็คิดว่าข้อมูลที่โพสต์ไปเนี่ย
มันน่าจะเป็นเรื่องจริงคือไม่ได้ตรวจสอบอย่างละเอียด
ก็เลยยิ่งแชร์ต่อกันไปเรื่อยแต่ลบโพสต์ไปแล้วนะคะ
แอดมินเพจก็ไปลงบันทึกประจำวันที่สพท่าพระเอาไว้แล้ว
คือถ้าผู้เสียหายก็คือผู้ชายที่เขาโพสต์ภาพไปเนี่ย
จะเอาผิดจริงตามพรบคอมพิวเตอร์ก็พร้อมจะไปพูดคุย
ทำความเข้าใจค่ะ ครับอ่าท่านผู้ชมก็ดูเรื่องนี้ไว้ก็
จะได้ ยับยั้งชั่งใจก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อย่าเพิ่งแชร์ อย่าเพิ่งไปแชร์อย่าเพิ่งไปโพสต์นะ
ทีนี้มีผู้ที่เขาวิเคราะห์นะครับบอกว่าการไปปล้นทองจี้ชิงทองของคนร้ายแบบนี้เนี่ย
ไม่ว่าจะเคสไหนคดีไหนคนร้ายก็ต้องไปดูลาดเหลาก่อน ถูกต้อง
จะเป็นพื้นที่ใกล้ใกล้ร้านทองห้างที่ก่อเหตุหรือระแวกที่จะหลบหนี
ค่ะตำรวจยังบอกเองเลยถูกต้องว่าทุกเหตุการณ์ที่จี้ชิงทองปล้นทองอะมันต้องไปดูลาดเหลาก่อน
มีเจ้าของร้านกาแฟร้านหนึ่งนะฮะเขาอยู่ในตัวเมืองลบบุรี
แต่อยู่ห่างจากห้างที่เกิดเหตุหกกิโลเมตรมันก็อาจจะเป็นไปได้
ถ้าคนร้ายมันจะไปดูเส้นทางหลบหนีนะครับเจ้าของร้านกาแฟร้านนี้บอกกับเราว่า
คือเธอก็ยังไม่มั่นใจเต็มร้อยนะแต่ก่อนหน้านี้สักสองสัปดาห์ก่อนเกิดเหตุเนี่ย
มีผู้ชายคนหนึ่งรูปร่างลักษณะเหมือนกับในภาพจากกล้องวงจรปิด แต่ไม่ได้ใส่ชุดในโม่งแค่นั้นแหละ
เข้ามาที่ร้านท่าทางแบบลุกลี้ลุกหล่นไม่รู้ว่าจะมาดูลาดเหลาเส้นทางหลบหนีอะไรหรือเปล่า ลักษณะ
งาก็ไม่สูงมากมา
ที่ให้ข้อมูลเอาไว้ก็เผื่อตำรวจจะไปต่อจิ๊กซอได้ ครับ ค่ะ ทีนี้ค่ะคุณภูริพัฒน์บุญนินนะคะ
ของเรายังอยู่ในพื้นที่ที่ลบบุรีนะคะไปตามความคืบหน้าการทำงานของตำรวจกัน
หน่อยติดตามการรายงานสดจากคุณภูริพัฒน์ได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมครับผ่านมากว่าสี่วันเต็มแล้วนะครับ
สำหรับเหตุการณ์จี้ชิงทองในห้างสรรพสินค้าที่รบบุรีแห่งนี้
แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายได้นะครับ
ถึงแม้ว่าจะมีการระดมชุดสืบสวนมือพระการหลายต่อหลายชุดด้วยกัน
ขณะที่ยังมีข้อมูลออกมาอีกนะครับว่า
ในวันนี้ตำรวจมีการบุกเข้าไปตรวจค้นในพื้นที่เป้าหมายในจังหวัดลบบุรีหลายพื้นที่ด้วยครับ
ตลอดทั้งวันของวันนี้ตำรวจยังคงแกะลอยไล่ล่าคนร้ายที่ก่อเหตุชิงทองอยู่นะครับ
ล่าสุดเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมามีการประชุมของชุดสืบสวน
ที่ไปทำงานจากที่ต่างมาสรุปร่วมกันกับหัวหน้าชุด
ที่มีพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธาน
โดยมีการสับเปลี่ยนชุดสืบสวนที่ทำคดีก่อนหน้านี้
ซึ่งยกเครื่องใหม่ทั้งหมดนะครับพอมอบแนวทางการทำงานที่ชัดเจน
และเข้าใกล้ตัวคนร้ายให้ได้มากที่สุด

พลตำรวจตรีต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้ประชาการตำรวจสอบสวนกลาง
พร้อมด้วยผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดลบบุรี

มาหารือกันเกี่ยวกับอาวุธที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ
นะครับว่าอาวุธปืนขนาดเก้ามอมอนี้
รุ่นนี้มีใครครอบครองบ้าง
พร้อมวางแนวทางในการสืบหาตัวผู้ครอบครองเพื่อหาตัวคนร้ายด้วย
คุณผู้ชมครับมีรายงานข่าวนะครับว่าเมื่อช่วงเช้าชุดสืบสวนนำกำลังไปพิสูจน์ทราบ
ในพื้นที่หลายจุดในเขตเมืองรบบุรีและพื้นที่ใกล้เคียง
โดยพื้นที่เป้าหมายคือสนามยิงปืนและบ้านพักของผู้ต้องสงสัย
เพื่อพิสูจน์ทราบเรื่องของพยานหลักฐานบางอย่างที่จะเชื่อมโยงไปถึงตัวคนร้าย
ก่อนที่จะเข้ามารายงานผลให้กับผู้ประชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งในช่วงบ่ายของวันนี้
โดยมีการประชุมร่วมกันนานกว่าสองชั่วโมง
แต่ท่าทีของการให้สัมภาษณ์นั้นก็ไม่ได้มีความคืบหน้าเท่าใดนัก
ผมพยายามสอบถามกับตัวของผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ถึงกระแสข่าวที่มีการนำตัวขออภัยครับ
กระแสข่าวที่มีการนำกำลังเข้าไปตรวจค้นตามจุดต่างนะครับ
แต่ท่านก็ตอบแบบแบ่งรับแบ่งสู้โดยไม่ได้ตอบแบบตรงนะครับ
โดยท่านบอกว่ามีการไปพิสูจน์ทราบบ้างบางจุด
แต่ไม่ได้มีการเข้าไปตรวจค้นแต่อย่างใด
แต่ยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่มีการควบคุมตัวผู้ต้องสงสัย
หรือผู้ต้องหาที่ก่อเหตุแต่อย่างใด
ผมได้รับข้อมูลจากชุดสืบสวนบอกนะครับว่า
ตอนนี้มีการเชิญตัวพยานที่ตำรวจได้ข้อมูลจากบุคคลต่างมาซักถามและสอบปากคำ
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนในเครื่องแบบและบางคนเป็นนักกีฬายิงปืน
แล้วมีการปล่อยตัวกลับไปบ้างแล้วหลังพบว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
อย่างที่บอกไปนะครับว่าตอนนี้ชุดสืบสวนมีการแบ่งทีมออกเป็นสามทีมหลัก
ทีมแรกดูเรื่องอาวุธปืนตรวจสอบรุ่นทะเบียนผู้ครอบครองปืน
ที่สองดูเรื่องรถจักรยานยนต์ที่คนร้ายใช้หลบหนีว่ามีใครครอบครองบ้าง
และเอกลักษณ์ตำหนิรูปภัณฑ์ของคนร้ายที่เห็นชัดเจน
และชุดที่สามนั้นดูเรื่องกล้องวงจรปิดในเรื่องของเส้นทางต่าง
ทั้งก่อนและหลังที่คนร้ายใช้หลบหนีด้วย
โดยแต่ละวันหลังจากไปทำงานเสร็จและทุกชุดนั้นจะต้องกลับมาประชุมร่วมกันในช่วงเวลาสองทุ่มของทุกวันนะครับ
เพื่อจะต้องรายงานผลความคืบหน้าก่อนที่จะขยายผลและส่งงานต่อเพื่อหาข้อมูลเพิ่ม
โดยตอนนี้ชุดสืบสวนทุกชุดทำงานกันอย่างหนักหน่วงเพื่อเร่งติดตามตัวคนร้ายอย่างเร่งด่วนแล้ว
มาตั้งที่สถานีตำรวจท่องเที่ยวรบบุรีนะครับเนื่องจากสถานที่นี้มีความคล่องตัวมากกว่า
และเพื่อความสะดวกในการมาติดตามคดีของผู้บังคับบัญชาด้วย
ครับ คุณผู้ชมครับเป็นแบบนี้ในทุกๆวันนะครับช่วงเวลาประมาณสองทุ่มถึงสามทุ่ม
จะมีการประชุมที่ตำรวจท่องเที่ยวลบบุรีแห่งนี้
และในช่วงเช้านั้นจะมีการแถลงข่าวให้กับสื่อมวลชนทราบ
ในเวลาเก้านาฬิกาของทุกวันครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากสถานีตำรวจท่องเที่ยวลพบุรีครับ